ส่วนลูกยิงของ

จริงแล้วก่อนหน้านี้ค่ะมีนักเตะคนหนึ่ง
ที่ตอนนี้โลดแล่นอยู่ในศึกไทยพิมพลิก
เขาเคยทำแบบนี้เหมือนกันเมื่อสองปีก่อนค่ะ
ย้อนไปดูลูกจุดโทษลูกนี้
ของนักเตะทีมบาเซลน่านะคะ

ให้โซเรสนะคะแล้วก็ยิงแฮทริก

ก่อนที่สุดท้ายบาเซลน่าค่ะ

แบบท่วมท้น หก ประตูต่อหนึ่ง

เป็นการได้ประตูแบบขาวสะอาด
ไม่ผิดกฎกติกาแต่อย่างใดค่ะ
แค่แฟนบอลอาจจะไม่ชินเท่านั้นเอง

การยิงจุดโทษแบบนี้นะคะ

ชื่อว่าไคโอกอนโซเวส

ก็เคยทำแบบนี้สมัยที่ค้าแข้ง

เมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ

เคโอร่วมมือกับเลโอนาโดเพื่อนร่วมทีมชาติบราซิล
ค่ะก็เขียนจุดโทษสั้นเหมือนกับที่

แล้วก็เป็นไคโอเข้ามายิง

ให้ชนบุกค่ะชนะโปฮังสเตเลอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ